คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครพนม
มีผู้ชายคนนึงถูกฆ่าแบบโหดเยี่ยมมากค่ะ
เพราะว่าสภาพศพของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าร่างกายถูกพันธนาการหลายอย่าง
มีเชือกมัดมือมัดเท้ามีสก๊อตเทปพันทับเอาไว้
มีผ้าอุดปากอยู่อีกต่างหากนะคะ ครับ
พบศพอยู่ในแม่น้ำโขงค่ะแต่ทีนี้มันมีประเด็นตรงนี้ค่ะ
คือแม่บุญธรรมของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนที่จะพบศพลูกเนี่ยนะคะ
มันมีประเด็นเรื่องของการเรียกค่าไถ่ อ่า
หนึ่งล้านบาทมีชายลึกลับโทรไปเรียกค่าไถ่
น่าจะเป็นเรื่องธุรกิจมืดอะไรหรือเปล่า เรียกเป็นล้านเลย
เรียกหนึ่งล้านแล้วกลายเป็นว่าเนี่ยลูกถูกพบเป็นศพ
แล้วก็เนี่ยพันธนาการร่างแบบเนี้ยค่ะอืม
ประมงไปเจอค่ะศพนี้ลอยอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำโขง
บ้านโคไก่เซาที่อำเภอเมืองนครพนม
หกโมงเย็นเมื่อวานตำรวจสพเมืองนครพนมได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
ลักษณะของศพก็คือคว่ำหน้าขึ้นอืดแล้วไม่มีเอกสารติดตัวอะไร
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงบ็อกเซอร์กางเกงขายาวสีดำที่ศีรษะคล้ายถูกตีค่ะ
แล้วพันธนาการทั้งตัวอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะ
ผ้าอุดปาก ผ้าขนหนูปิดปากมัดรอบหัวเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
แขนสองข้างมัดไพ่หลังเอาไว้ เชือกไนลอนสีน้ำตาลนะคะที่ใช้
ขาสองข้างก็ถูกเชือกไนล่อนมัดติดกันมัดอยู่ตรงข้อเท้าที่หน้าแข้งที่หัวเข่า
พันสก๊อตเทปอีกรอบหนึ่งที่หน้าแข้งดูสิคะพันธนาการขนาดเนี้ย
ร่างกายของผู้เสียชีวิตมีรอยสักค่ะเป็นลายกราฟิกเต็มตัวนะคะ
แขนขวาศักดิ์ตัวหนังสือว่านัทธวุฒิจำปาบุญ
หลังเท้าซ้ายศักดิ์คำว่าที่พัก
ผิวหนังส่วนใหญ่จะเริ่มเปื่อยแล้วอะค่ะน่าจะแช่น้ำอยู่นาน
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวันน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ถูกฆ่าจากที่อื่น
เอาศพมาโยนถ่วงน้ำอำพรางที่นี่ ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
ทีนี้ค่ะหลักฐานที่เป็นพันธนาการที่ร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเหมือนกับเป็นสิ่งของที่เขาใช้กันในประเทศเพื่อนบ้าน
เนี่ยค่ะแต่ละอย่างเฉือกเฉิกอะไรอย่างนี้ผ้าที่มาพันมาอุดปากนะคะ
ส่วนตัวหนังสือที่ศักดิ์อยู่ที่แขนขวานัทธวุฒิจำปาบุญเนี่ยค่ะ
เป็นชื่อของลูกพี่นี่เหมือนกับว่าเป็นหัวหน้าแก๊งอะพี่อุ๋ย
เป็นชื่อหัวหน้าแก๊งแต่เขาศักดิ์เอาไว้เลยนะ

ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวเร่งติดตามตัวคนร้ายนะคะ เป็นธุรกิจมืดยาเสพติดอะไรหรือเปล่าครับ
น่าจะถูกฆ่าจากพื้นที่อื่นแล้วก็โยนลงน้ำแล้วก็ไหลมาที่เนี่ยค่ะ

บ่ายวันนี้ แม่บุญธรรมของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางบุญหลายอายุหกสิบห้า
เดินทางมาจากร้อยเอ็ดเอาเอกสารมาที่สพเมืองนครพนม
แม่บุญธรรมบอกว่าเนี่ยศพลูกแม่ ชื่อว่านายกิ่งไผ่ขัตติยนนท์อายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวอำเภอสุวรรณจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
แม่บอกว่าลูกชายอยู่กินคบหากับนางวิไลหารพันธ์หรือนุ่มอายุห้าสิบ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หนองบัวงามอำเภอศรีวิลัยจังหวัดบึงกาล อ่า
แล้วหายตัวไปจากบ้านอำเภอศรีวิลัยเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคม ครับ
แล้วนางวิไล ที่อยู่กินกับลูกชายแม่โทรมาบอกแม่
ว่าลูกชายแม่ถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่นะแม่ เหรอ
สงสัยคงถูกฆ่าไปแล้วด้วยแม่มาดูศพหน่อยเออ
แม่ก็เลยมาแต่แม่ถามกลับก่อนว่าแล้วรู้ได้ยังไงอะ
รู้ได้ยังไงว่าลูกแม่ถูกฆ่าถูกพบเป็นศพ
นางวิไลบอกว่ามีคนโทรมาบอกนางวิไลอีกทีนึง อืม
แม่ก็มั่นใจว่าเป็นศพลูกบุญธรรมแม่เพราะว่าจำรอยสักได้อะค่ะ
ลูกเคยส่งมาให้ดูทางไลน์ว่าศักดิ์เต็มตัวแล้วนะแม่ ครับ
ส่วนรอยสักใหม่ที่เป็นชื่อคนหรือคำว่าที่พักเนี่ย
แม่ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะแต่รอยสักอื่นแม่บอกจำได้หมด
ลูกบุญธรรมแม่คนนี้ไม่ได้กลับบ้านมาเจ็ดปีแล้ว
รู้แต่ว่าไปมีภรรยาอยู่บึงกาล ห้าพฤษภาคม
เป็นครั้งสุดท้ายที่ไลน์หากันคือแม่ไลน์หาแต่ลูกไม่ตอบ
แล้วก็ไม่ติดต่อมาอีกเลยแต่ก่อนที่ลูกบุญธรรมแม่
จะถูกพบเป็นศพสองวันแม่ฝันค่ะฝันว่าลูกจูงมือแม่
ไปเที่ยวงานบุญบ้างไฟแต่สุดท้ายลูกแม่
ถูกพบเป็นศพแบบนี้นะคะแม่บอกว่าพฤติกรรมของลูกบุญธรรม
คนนี้ก็คือเสพยาแหละแม่ก็รู้ว่าลูกเสพยา
แต่ก็ไม่รู้ว่าไปทำงานอะไรไปขัดแย้งกับใคร
ไม่รู้ว่าที่ถูกฆ่าเป็นเรื่องของธุรกิจมืดสิ่งผิดกฎหมายอะไรไหม
นี่นะคะศักดิ์เต็มตัวแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้เสียชีวิตอะ
ที่แม่บอกเคยส่งรูปมาให้ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะคือส่งรูปแบบนี้ไปให้แม่ดูว่าศักดิ์เต็มตัวแล้วนะแม่

แม่จำได้เห็นศพแล้วจำได้เลยเพราะว่าสักเต็มตัวจริง
แม่ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมคนร้ายมันฆ่าลูกบุญธรรมแม่แบบโหดเยี่ยมแบบนี้ล่ะ
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ค่ะ
ช่วงที่นั่งอยู่กับผู้กองเขาก็โทรมาบอกว่าแม่หนูนะหนูน่ะคือใคร
ก็เลยเราไม่รู้ใช่ไหมแม่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
หนูมีไผ่เขาเรียกไผ่เขาไม่ได้เรียกกิ่งเหมือนแม่
หนูก็เป็นเมียไผ่คนนึง
หนูรู้อยู่เพราะว่ารอยสักของไผ่อยู่ตรงข้อเท้าบอกว่าที่พัก
มีอยู่ใช่ตัวตนของไผ่จริงมันมันโทรบ่อยบอกว่าโดนจับอีกแล้วนะ

เขาบอกว่าเขาจะเรียกค่าไทยเขาไปแล้วเขาจะเอาค่าไทย
เขาจะไปฝั่งลาวเขาจะเอาค่าไถ่แม่ก็เลยถามว่าเขาจะเอาเท่าไหร่
เขาบอกว่าล้านห้า แม่จะไปหาล้านห้าที่ไหนมาให้เนอะ
กังวลก็กังวลอยู่ แต่แม่ก็คิดไปอีกมุมนึง
โหเรียกค่าไถ่ไม่ใช่แค่ล้านเดียว ล้านห้า ล้านห้าเลย
แล้วแม่บอกแม่จะไปหาเงินมาจากไหนอะ อ่า
ตำรวจบอกว่านายกิ่งไผ่หรือในไผ่ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเขามีแฟนสาวอีกคนนึงนะคะ
ครับ ที่ไม่ใช่นางวิไลที่คบหาอยู่กินกันที่บึงการนะคะ อืม
แฟนสาวอีกคนชื่อเอมมี่ แต่อยู่บึงกาลเหมือนกัน อืม
ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าตัวในกิ่งไผ่ไม่ได้เอามือถือติดตัวไป ครับ
แต่มีชายลึกลับโทรเข้ามาบอกเธอว่าโอนเงินสดล้านหนึ่ง
จะได้ไทยตัวกลับจากสปปลาว นี่ อ๋อเหรอ
แต่เธอก็งงอยู่ดีโทรมาถ่ายขอค่าไถ่ล้านหนึ่งแต่ไม่บอก
สาเหตุอะไรแต่ว่ามันก็ไม่ตรงกับข้อมูลที่นางวิไลแฟนอีกคน
ที่บอกว่าปลายสายเรียกค่าไถ่ล้านห้า แล้วก็มีการต่อรอง ลดเหลือแปดแสน
คุณแม่ก็บอกล้านห้าใช่ไหมคะเอมมี่บอกล้านหนึ่งก็เลยไม่รู้ยังไง
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยค่ะ
เคยถูกจับคดียาเสพติดพ้นโทษออกมาปีที่แล้ว หลังเรียกค่าไถ่เรื่องก็เงียบหายไป
เพราะว่าแฟนของในกิ่งไผ่ไม่มีเงินไปถ่ายตัวคืนแม่บุญธรรมก็แจ้งความคนหายเอาไว้
ที่สพศรีวิลัยที่บึงกาลจนเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้พบศพที่นครพนม
เรื่องราวของนายกิ่งไผ่เป็นแบบนี้ เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตตามเรื่องให้นะคะ
เพราะกลิ่นแรงมากเจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมา ก็เคยมีศพคนลอยน้ำตรงนี้ บ้างเหมือนกัน
ไม่ใช่ศพแรก แต่ส่วนใหญ่ก็เนี่ยค่ะเหมือนที่ตำรวจบอกจะลอยมาจากที่อื่น มันมีกลิ่นลอยมาเลยนะครับ ก็ก็ขึ้นไปตามผู้ใหญ่ก็พากันมาดูเห็นมัดมือมัดขาว่ามันจะ แล้วก็เห็นอะไรอีก
มาเรื่อยศพจะไหลมาเรื่อย ไม่มีอะไรผิดสังเกตนอกจากนั้น อืมแต่ว่าตอนที่ลอยมาคือเอ่อศพหงายมา เห็นหน้าตาไม่เห็นรอยสักไหมหรือเห็นอะไร ครับผม ครับ ไม่ตอนตอนลงไปดูเป็นรอยสักแต่เห็นปิดตรงปากนะ เมื่อช่วงเย็นค่ะจุดที่พบศพอะค่ะบรรยากาศเศร้ามากคุณผู้ชม
แม่ญาติทำพิธีเรียกขวัญหรือว่าพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกให้กลับบ้าน
แม่ซึ่งก็คือแม่บุญธรรมนะคะร้องไห้ตลอดเนี่ยค่ะ
ไป ไปตามน้ำตามในไปโลกไปลอยให้ชาวบ้านชาวเมือง
เอากลับบ้านมาเนี่ยเอามาเนี่ย
ไม่ใจดำแท้ ผู้ขาลูกกูนี่แบบไม่ใจดำแท้
เมืองต้นนะคะชุดสืบสวนสพเมืองนครพนมยังแกะรอยคนร้ายที่ก่อเหตุค่ะ
หาเบาะแสจากรอยสักที่มีการระบุชื่อคนเอาไว้

ก็ต้องแกะรอยไปถามหัวหน้าแก๊งเนี่ยนะคะ
ว่ารู้อะไรบ้างหรือเปล่ามีเบาะแสอะไรบ้างไหม
แต่เท่ากับว่าเมียของเขาสองคนเนี่ยบอกตรงกันก็คือเรื่องการมีคนโทรมาเรียกค่าไถ่
ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะต่างกันแค่เรื่องของจำนวนเงินในการเรียกค่าไถ่
แต่แฟนคนนึงที่ชื่อเอมมี่บอกว่าเรียกค่าไถ่แล้วก็แบบที่สปปลาวมีการพูดไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย